แพ้ไงแพ้ทีมเยือนแพ้ไปหนึ่งลูกโอ้โห
แฟนบอลกลัวลงไปอย่างนี้ค่ะทั้งคว่างของคว่างขวดใส่นักฟุตบอลใส่เจ้าหน้าที่ใส่สตาฟ
แล้วเป็นหลายพันคนที่บุกลงไปกลางสนามแบบนี้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยิงแก๊สน้ำตา
แล้วพอยิงแก๊สน้ำตาควันขโมงขึ้นเท่านั้นแหละค่ะเห็นไหมคะว่าคนอยู่เต็มสนาม
ทุกคนกรูกันวิ่งหนีไปที่ทางออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหยียบกันตายนะคะ
เกือบจะสองร้อยแล้วนะฮะ เกือบสองร้อยแล้วส่วนใหญ่คือเหยียบกันแล้วหายใจไม่ออกเสียชีวิต
ซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพานักเตะและสตาฟของสองทีมออกจากสนามก่อน แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นแฟนบอลปะทะกันแล้วไง
เพราะก็อยู่กันเต็มอัธจันทร์เลยทั้งสองฝั่งนี่เห็นไหมคะเขาห้ามอยู่แล้วนะว่าไม่ให้เอาพลุไฟพลุสี
พลุควันเข้ามาในสนามฟุตบอลแต่ก็ยังมีคนลักลอบเอาเข้ามา
พอกลายเป็นแฟนบอลประทะกันเสร็จปุ๊บก็มีคนคว่างขวดมีคนยิงพลุไฟ
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่แล้วใช้แก๊สน้ำตาขับไล่ฝูงชนออกไป
แต่แก๊สน้ำตานี่แหละทำให้ประชาชนทุกคนตกใจ
แบตาด้วยอะไรด้วยทุกคนก็เลยกรูกันแล้ววิ่งหนี

สนามฟุตบอลจะใหญ่แค่ไหนประตูทางออกจะมีหลายประตู
แต่ประตูมันไม่ได้กว้างเกินจำนวนคนเป็นพันเป็นหมื่นคนขนาดนี้ค่ะ
ก็คือทุกคนตั้งใจจะออกในทางออกนี้พร้อมกันในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องเขาถึงขั้นขนานนามว่านี่คือหนึ่งในโศกนาฏกรรม
เลวร้ายที่สุดในวงการกีฬาก็ว่าได้
คือไม่ใช่ว่าเลวร้ายที่สุดแต่ก็เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่แบบโอ้โห สูญเสียเยอะ
มันหนักมากจริงแล้วตัวเลขก็ยังไม่นิ่งเลยนะคะ
เนี่ยค่ะบางคนวิ่งกรูออกไปทางออก
บางคนเห็นคนเยอะก็พยายามปีนรั้วออกมาบ้าง
บางคนพลาดล้มโดนเหยียบซ้ำหายใจไม่ออกตายกันเป็นแถวเลยค่ะ

พล่ำเล็กจู๊

ประธานาธิบดีโจโควิโดโดหรือว่าโจโควี
ออกมาสั่งการเลยนะคะว่าตำรวจลงพื้นที่
สอบสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และ ลีกทุกลีกแมทช์ทุกแมทช์ที่จะแข่งของอินโดนีเซียเนี่ย

หยุดจนกว่าจะรู้ว่าเหตุการณ์นี้สาเหตุมันคืออะไร

โดยประธานหลีกอินโดนีเซียอามัดฮาเดียนลูกิตา
แล้วก็บอกว่านี่คือบทเรียนที่ล้ำค่าสูงสุดจริงกับความสูญเสียนะคะ

เสียใจและขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ตอนนี้ส่งทีมตรวจสอบเรื่องแล้วหลังออกจากสนามค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียต้องรับบทลงโทษตามมา
นี่คือตายเนี่ยร้อยเจ็ดสิบกว่าตัวเลขยังไม่นิ่งอย่างที่บอกแล้วแต่สื่อต่างประเทศ

เจ็บเนี่ยอีกประมาณเกือบเกือบร้อยแปดสิบคน

ยังไม่รู้เลยว่าตัวเลขจะไปนิ่งที่เท่าไหร่นะฮะ